เมื่อวานนี้ต้องบอกว่ามีทั้งเหตุสะเทือนขวัญระทึกขวัญ
แล้วก็ตื่นตระหนกของชาวบ้านในจังหวัดระยองที่บ้านฉาง
เพราะว่าที่สุสานมีโรงศพถูกขุดสิบโลง

ตอนนั้นผมเด็กผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมว่าโรงเรียนเรียนโรงเรียนวัดบ้านฉาง
แต่สุสานแถวนั้นเนี่ยน่าจะมีมานานแล้ว

แต่ว่าโรงที่ถูกขุดขึ้นมาเนี่ยเป็นศพเด็กทารกหมดเลย

แล้วมีลักษณะการเปิดฝาข้างหน้าเนี่ยนะ

เป็นเด็กที่จะอายุคันประมาณสามถึงแปดเดือน
ที่เสียชีวิตในท้องแม่อะไรอย่างนี้
ซึ่งโรงพยาบาลเขาส่งมาให้

แล้วก็รอกันอีกครั้งหนึ่งในการทำพิธี อืม
ศพเด็กที่หายไปเนี่ยแล้วตรงบริเวณฝาอะไรแถวนี้
เขาไปเจอเนี่ยมันมีลักษณะการผูกเชือก

เป็นการวางมนต์ดำอะไรพวกนี้ไว้

แล้วหลายคนก็สังเกตว่าก็เอาไปแต่ศพเด็กแบบนี้
มันเอาไปทำคุณสัยแน่เลย
เอาไปทำลูกกรอกหรือเปล่าหรือว่าเอาไปทำอะไรแบบไหน
เพราะว่าเนี่ยค่ะมันจะมีเขียนเอาไว้รู้อยู่แล้วค่ะว่า
โรงนี้เป็นศพเด็กอายุเท่าไรเกิดเมื่อไหร่เสียชีวิตเมื่อไหร่

ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุเรื่องนี้สุสานนี้บอกชื่อก่อน
ชื่อสุขนิรันดร์ชื่อเขาอุตส่าห์อยากที่จะให้อยู่
อยากมีความสุขไปตลอดอะเนาะ ก็ได้มีคนมาขุดแบบนี้นะคะ ใช่ครับ เห็นไหมเนี่ย
จะมีเอา ช่งเอาเชือก มาผูกเหมือนทำพิธีอะไรไว้ด้วยพอเอาศพไปแล้วเนี่ย เนี่ยเออ
ชาวบ้านเขาก็กลัวนะ ว่าว่าใครอยู่อยู่เป็นใครจะมาทำคุณสัยอะไร ใช่
เอาไปตั้งสิบกว่าศพคือมันเยอะมาก
เรื่องนี้พอเกิดเหตุขึ้นปุ๊บฝ่ายปกครองอำเภอบ้านฉางสั่งการทันทีเลยนะคะ
ให้มีการเฝ้าระวังการก่อเหตุซ้ำหรือว่าผลพวงจากการก่อเหตุนี้
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะพอชาวบ้านเขารู้ข่าวปากต่อปาก
เขาก็เล่าบอกต่อกันไปหลายคนก็กลัวเลยเพราะว่าความเชื่อค่ะ
บางคนเขาก็เชื่อจริงว่าเรื่องคุณสัยมันมี
เรื่องคุณสัยของหมอเขมรมันก็อันตรายแล้วมันก็น่ากลัว
นายประจักษ์ประดิษฐ์ธรรมวัย สี่สิบเก้า ปี สัปเหร่อ
สี่วัดในตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางบอกว่า
พอรู้ข่าวเรื่องศพเด็กแรกเกิดถูกขโมยเนี่ยนะ
เขากังวลเลยเขาวิตกมากเพราะวิชาคุณสัยมนต์ดำ
หรือว่าพวกเรื่องศัยศาสตร์ของหมอเขมรเนี่ย
มันรุนแรงมากถ้าเอาไปใช้ในทางที่ผิด
อย่างเช่น การนำทารกไปเป็นจำนวนมากแบบนี้เนี่ย
ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคุณสัยจากหมอเขมรได้
แล้วก็อาจจะทำให้มีคนเดือดร้อนจากของที่เขาจะทำก็ได้ อืม
ผมว่ามันจะเอาไปใช้ในทางที่ผิดจะเป็นลักษณะมนต์ดำ

เป็นลักษณะจะเอาไปใช้เป็นแสวงหาผลประโยชน์ทาง ด้านผู้หญิง
ก็คือเออให้ผู้หญิงรักผู้หญิงหลง

ก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่า อาจจะไม่ปรากฏให้เห็นชัดมากนัก
เพราะเดี๋ยวนี้มันเริ่มจำคายไปเยอะแล้ว
ส่วนมากนะฮะที่ว่าเป็น ทำงานด้านสับปะเลอกันเนี่ย
เขาจะทำทำพิธีทางถูกต้อง
ทุกวัดที่ไปทำเขาจะทำให้ญาติที่ว่าญาติต้องการแบบไหนแบบไหนเขาต้องการแบบนั้น
เดี๋ยวนี้ส่วนมากจะไม่มีไม่มีฝังไม่มีเก็บกันแล้วฮะส่วนมาก
ถ้าเก็บคือเก็บตามเวลา
กำหนดหนึ่งปีหรือสองปีเขาก็จะเอาออกมาเผา

อาจจะนำศพไปแสวงหาผลประโยชน์
จะไปทำเป็น มนต์ดำ อะไรสักอย่าง
แล้วคนที่ไปเจอเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะ
ที่เขาไปเจอเมื่อคืนก่อน
พบว่ามีคนกำลังเข้ามาลักษณะเหมือนกับมาทำอะไรในสุสานเนี่ย
เหมือนกับมาขโมยของก็เฝ้าสังเกต
เห็นว่าโอ้โหนี่กำลังขโมยของกำลังขุดกำลังงัดอยู่ที่
บริเวณพื้นที่ฝังศพซึ่งในสุสานนี้มีร้อยกว่าศพ
เขาก็วิ่งเข้าไปขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเจอเนี่ย

แล้วพอตรวจสอบกันนะวันรุ่งขึ้นเนี่ยพบว่ามีศพเด็ก
หายไปประมาณสิบศพได้นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่าเป็นฝีมือชาวต่างด้าวชาวกัมพูชา
ที่เข้ามาทำงานในพื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองหรือไม่ก็พื้นที่ใกล้เคียง
หลัดฝ่ายความมั่นคงมาเลยว่าให้จัดชุดลาดตระเวน
หาข่าวร่วมกับฝ่ายทหารรักษาความสงบจากฐานทัพเรือสัตหีบ
แล้วก็ฝากชาวบ้านทุกคนย่านซอยป่าช้าสุสาน
สุขนิรันดร์เลยถ้าใครเห็นการเคลื่อนไหวหรือบุคคลแปลกหน้า
คนต้องสงสัยเข้ามาเนี่ยให้แจ้งตำรวจทันที
เพราะว่าสามารถจัดชุดทหารตำรวจฝ่ายปกครองจับตัวได้เลย
กลายเป็นว่าตอนนี้ต้องมีทีมเฝ้าระวังป่าช้าเลยค่ะ
น่าสงสารที่สุดก็คือญาติพี่น้องครอบครัวของเขานะ